สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
โควิดหนึ่งเก้าทำเอาหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย
ติดล็อกเชิงบริหารจริงๆครับ คือถ้า จะคุมเข้ม
ล็อกธุรกิจต่างเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อ
วงจรธุรกิจก็ไปกันไม่เป็น แต่ละสาขาอาชีพย่ำแย่กันไปหมด
คนตกงานมากขึ้นทุกวัน ไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน
ฉะนั้นวันนี้เราก็เห็นหัวข่าวที่มีเสียงเรียกร้อง
จากภาคธุรกิจภาคส่วนต่างๆเช่น รุกอีกนั่งดริ้งในร้านได้
สมาคมพัฒนาการไทยเสนอรัฐบาล คือนอกจากจะให้เปิด
ร้านถึงห้าทุ่มแล้วเนี่ย ยังบอกว่าให้นั่งดื่ม
ในร้านได้ เพื่อจะได้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
แต่ละสาขาอาชีพก็ส่งเสียงร้องขลมไปหมดครับ
สปาไทยส่อไปไม่รอด ตกงานพุ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เล็งเสนอรัฐให้จ่ายค่าจ้างร่วมด้วย
ค่าจ้างร่วมก็หมายที่เล่าให้ฟังว่า สมมุติเงินเดือนหมื่นห้ารัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง
ผู้ประกอบการจ่ายให้ครึ่งหนึ่งให้พนักงานแต่ละคนแต่มีข้อแม้ว่า อย่าให้เขาออกจากงาน
อย่าให้เขาออกจากงานเพื่อให้เขาอยู่ได้ ให้ทำมาหากินอยู่ได้ให้มีรายได้
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งถ้าเห็นแก่หัวอกหัวใจคนทำธุรกิจ แล้วก็ปลดล็อกผ่อนคลายมากไป
ชาวบ้านทั่วไปก็ภาวะกันอีก เพราะตัวเลขการติดเชื้อ มันยังทรงๆอยู่คือไม่ลดลง
แม้กระทั่งในกรุงเทพเนี่ย ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังทรงๆอยู่นะครับ

ถ้าปล่อยให้นั่งดริ้งนั่งดื่มกันในร้านได้
ตามที่สมาคมภัตตาคารเสนอ ก็เหมือนปล่อยให้กาดตกง่ายขึ้นไหม โอกาสติดเชื้อจะง่ายขึ้นไหม แล้วที่คุมกันมาได้ดีๆพอสมควร จะเอาไม่อยู่ไหม อะไรจะเกิดตามมาอันนี้คือ การตั้งคำถาม
แต่ถ้าเลือกเอาวิธีคุมเข้มล็อกธุรกิจ เอาไว้เหมือนที่ผ่านมาแล้วเอาเงินของแผ่นดินมาเยียวยาภาคธุรกิจ เอามาแจกจ่ายคนที่ตกงานและขาดรายได้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าโครงการนั้นโครงการนี้คำถามก็คือ
เราจะเอาเงินกันมาจากไหน เพราะประเทศเรา มีแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้น
ภาคของรายได้รายได้จากการท่องเที่ยวก็โบเบ๋ท่านก็รู้กันอยู่ว่า
นักท่องเที่ยวยังเดินทางเข้ามาไม่ได้เดินทางเข้ามาได้ก็ไม่กักตัวก็ต้องถูกกักตัว
วันหนึ่งตอนนี้จากตัวเลขหลักหมื่นหลายหมื่นวันนี้มากันสักพันกว่าคนก็ดีใจแล้ว
รายได้จากการส่งออก ก็ยังติดลม ก็ยังติดลม
รายได้จากการลงทุน ก็เข็นกันแบบหืดขึ้นคอ นายกเพิ่งประชุม
บี โอ ไอ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเห็นตัวเลขว่า
ตัวเลข รายได้จากการลงทุนมีปัญหามาก รายได้จากการเก็บภาษี มันก็หดหายไปตามสภาพของธุรกิจ
และรายได้ของประชาชน
ถึงไม่ทำให้ประเทศล้มละลายอย่างที่รัฐมนตรีอาคมบอก
แต่ว่าประเทศไทยจะลำบากไปอีกนาน
ทีนี้มาถึงเรื่องวัคซีน
เราก็ฝากความหวังไว้กับวัคซีนว่าถ้าได้มาเร็วและได้ฉีดกันเร็ว
อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น
แต่สุดท้ายที่ว่าจะเข้ามาและเริ่มฉีดได้ภายในเดือนกุมภา
ก็จะขยับออกไปเป็นเดือนมิถุนายน
รองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล
บอกว่าประเทศไทยไม่ได้ล่าช้าเรื่องการจัดหาวัคซีน
อย่าเอาประเทศไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น
เพราะเขามีการระบาดเยอะติดเชื้อหลายแสนคน
จนต้องยอมให้เอาวัคซีนไปช่วยเหมือนการทดลอง
แต่ว่าประเทศไทยเรายังอยู่ห่างจากจุดนั้น
สถานะของไทยควบคุมได้
มีแพทย์มียามีความรู้รักษาโควิด

แต่ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบสาธารณสุข

นายกเองก็ร้อนใจร้อนรนเรื่องนี้
เพราะว่าอีกไม่กี่วัน
หนึ่งในเรื่องที่จะถูกจับขึ้นเขียงก็เรื่องนี้แหละ
วันนี้เราจึงเห็นหัวข่าวของนายกรัฐมนตรี

นายกอธิบายยาวเลยครับ
แต่ว่าสุดท้ายที่ว่าไม่ช้า
ก็เดือนมิถุนายนนั่นแหละ ส่วนสาเหตุที่ว่า
ทำไมอิตาลีซึ่งเป็นประเทศที่มีโรงงานผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกา จึงเปลี่ยนใจไม่ส่งมาให้ไทยตามที่พูดพูดกันไว้ว่า
จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ อันนี้เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึก ต้องไปคอยฟังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา
ผิดพลาดจากตรงไหนผิดพลาดจากเทคนิคตรงไหนผิดพลาดทางวาจาประการใด อันนี้คอยคอยคอยฟังกัน
กลับมาถึงเรื่องทางเลือกของสปคของรัฐบาล ว่าตกลงจะเลือกคุมเข้มต่อ หรือทยอยคลายล็อก
ซึ่งในที่สุดก็จ้องหนีไม่พ้นล่ะครับ ต้องค่อยทยอยคลายล็อกให้ธุรกิจได้หายใจหายคอมากขึ้น
ก็คือก็ต้องเสี่ยงกับการแพร่ระบาดมากขึ้น สุดท้ายตัวช่วยที่สำคัญที่สุด คือประชาชนครับ
ประชาชนอย่างเราเรานี่แหละ ถึงรัฐบาลจะคลายล็อก ผ่อนปลนแค่ไหนก็ตาม
ถ้าประชาชนไม่กาดตก สวมหน้ากากรักษาระยะห่าง เราก็จะได้ทั้งวินวินก็คือว่า ได้ทำมาหากินกันได้สะดวกขึ้น
แล้วเชื้อก็ไม่ระเบิดไม่ระบาดเพิ่ม อันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุด
เพราะในทางควบคุมล็อกไว้หรือปล่อยให้ทำมาหากินกันได้เต็มที่
แต่ถ้า แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาตัวเองไม่ช่วยกันใส่หน้ากากไม่ช่วยกันเว้นระยะห่าง
ไม่มีทางเลยครับ เรื่องนี้จึงมีทางเดียวจริงที่เราจะต้องช่วยกัน

สัปดาห์หน้าเรื่องของการคลายล็อกก็น่าจะประกาศเพิ่มขึ้น
แต่ว่าทำยังไงที่จะคลายล็อกแล้วไม่ให้ตัวเลขมันระบาดมากขึ้น
มีทางเดียวคนไทยต้องช่วยกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของต้นสัปดาห์นี้ครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ